สามีพร้อมญาติญาติไปโวยหมอคลินิกฝากท้อง
ใกล้นิคมอุตสาหกรรมนวรรณคร
บอกว่าช่วยเกินรับไหวให้กินยา
เพื่อให้เด็กกลับหัวก่อนจะคลอด
ปรากฏว่าลูกเสียชีวิตคาท้องของภรรยา
ส่วนภรรยาเองก็ต้องถูกตัดมดลูกทิ้งอีก

แต่ว่าต่อไปก็จะไม่สามารถที่จะมีลูกได้อีกนะครับ
โดยนายธีรวัตรชาตรีอายุ สามสิบสอง ปี
เป็นพนักงานฝ่ายผลิตของบริษัทเอกชน
มารอรับศพลูกที่หน้าห้องนิติเวศ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติตำบลคลองหนึ่ง

แล้วก็ได้เล่าว่าอ่า
แต่งงานกับภรรยาชื่อนางสาวบัวผันได้ประมาณปีกว่า

แล้วก็ได้ไปฝากท้องที่คลินิกหมอแห่งหนึ่ง

หมอบอกว่าลูกในท้องยังไม่กลับหัว

ตัวภรรยาเริ่มมีอาการหัวใจสั่น
จนแบบทนไม่ไหวนะครับ

ทางหมอก็แจ้งว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว

และหมอยังต้องตัดมดลูกของผู้เป็นภรรยาทิ้ง

ด้านของพี่สาวของนางสาวบัวผัน
คือคุณวีนาบุญยเกตบอกว่า
แต่ใจที่ว่าเด็กในท้องแข็งแรงดีมาตลอดนะนะครับ
ก็ได้ติดตามอาการของหลานมาตลอดในท้องเนี่ย
อันตราซาวไปตรวจเช็คอะไรก็พบว่าหลานแข็งแรง
จนกระทั่งเกิดเหตุครั้งนี้นะครับที่หมอคลินิก
ฝากท้องสั่งยาให้กินจนเด็กเสียชีวิต
ฟังเสียงของพี่สาวของนางสาวบัวผันกัน
น้องสาวทำโรงงานแถวนวนครนะคะ อ๋อก็เลยไปฝากที่

ค่ะค่ะ แต่แต่แต่ว่าเป็นหมอของของ
ที่นี่ ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เหรอ เป็นหมอของที่นี่ น้อง เป็นคนค่ะหมอน้อง
เป็นคนบอกเองว่าหมอคลินิกเจ้าของคลินิกน่ะคือหมอของโรงพยาบาลธรรม
แน่นแล้วก็หน้าซีดเสร็จแล้วลูกอะดิ้นรุนแรงมาก
พอมาถึงหมอก็ไปอุลตราซาว
ก็คือเอาเข้าห้องอุลตราซาวด์ตรวจเด็กก่อน
แล้วหมอที่นี่ระบุว่าเด็กหัวใจหยุดเต้น
แม่ของเด็กนอนอยู่ ไอ ซี ยู ค่ะ

แบบว่าแล้วสภาพจิตใจนี่ร้อง
จนไม่ร้องรู้จะร้องยังไงแล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับนายธีรวัตรก็นำร่างของลูกที่เสียชีวิต
ไปส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อจะให้หาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ
หากเกิดจากความผิดพลาดของแพทย์ที่ฝากคัน
ทางนายธีรวัตรบอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดต่อไปครับ